คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลมีการประชุมนอกสถานที่ต่อเนื่องกันมา สี่ วันแล้วนะคะ
จนได้ร่างรัฐธรรมนูลแบบมาตราในรายมาตราเบื้องต้นออกมาค่ะ
ความแตกต่างในหมวด สี่ถึงหก นะคะ จะแตกต่างอย่างไรจากชุดที่ทางด้านของคณะกรรมการ
กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดนายบวรศักดิ์อุวรรณโณได้ร่างเอาไว้บ้าง ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ที่ของรัฐร่างรัฐธรรมนูญฉบับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดนายมีชัยฤชุพันธ์
ส่วนใหญ่จะปรับถ้อยคำให้กระชับขึ้นในมาตรา ห้าสิบเอ็ด ให้รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตย บูรณภาพแห่งอาณาเขต
และเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย ความมั่นคงแห่งชาติ และความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ส่วนฉบับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดนายบวรศักดิ์อุวันโนกำหนดมาตราดังกล่าวไว้ในหมวดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ
โดยมีข้อความที่ยาวกว่าฉบับของนายมีชัย คือเพิ่มเติมข้อความต่อท้ายมาตราดังกล่าว
ให้รัฐต้องจัดให้มีกำลังทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้เหมาะสมเพียงพอแก่ความจำเป็นเพื่อการพัฒนาประเทศ
ฉบับของนายมีชัยกำหนดในมาตรา ห้าสิบสาม ให้รัฐดูแลการศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย มีความภูมิใจในชาติ
มีความสามารถเชี่ยวชาญตามความถนัดของตน และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ขณะที่
ฉบับนายบวรศักดิ์กำหนดข้อความที่ยาวกว่าฉบับนายมีชัย คือให้รัฐต้องจัดส่งเสริมและทำนุบำรุงการศึกษา อบรมทุกระดับและทุกรูปแบบ
โดยสนับสนุนให้จัดการศึกษาอบรมโดยมีผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
เพื่อพัฒนาคนให้มีศิลธรรม มีการพัฒนาจิตใจ
พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
รวมทั้งจัดระบบการให้ค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ที่พึงได้อย่างเหมาะสม

ฉบับนายมีชัยมาตรา ห้าสิบเก้า ให้รัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลัง
เพื่อให้ฐานะทางการเงินการคลังของรัฐมีเสถียรภาพและมั่นคงอย่างยั่งยืน
ตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ฉบับนายบวรศักดิ์ให้รัฐต้องดำเนินนโยบายการเงินการคลังและงบประมาณภาครัฐ
โดยยึดหลักการวินัยและความยั่งยืนทางการเงินการคลัง และการใช้จ่ายเงินแผ่นดินอย่างคุ้มค่า
ฉบับนายมีชัยยังกำหนดในมาตรา หกสิบ ให้รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้กับประชาชน
และจัดให้มีมาตรการและกลไกป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ส่วนฉบับนายบวรศักดิ์ใช้ถ้อยคำที่ชัดเจนกว่า
คือให้มีกลไกป้องกันการบริหารราชการแผ่นดินที่มุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง
อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาว
และมีกลไกตรวจสอบและเปิดเผยการใช้จ่ายเงินของรัฐที่มีประสิทธิภาพ
ขณะที่หมวด หก แนวนโยบายแห่งรัฐ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัย
กำหนดมาตรา หกสิบสอง ให้ยุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายและกรอบในการบริหารประเทศ
ขณะที่ฉบับนายบวรศักดิ์ไม่ได้กำหนดเรื่องยุทธศาสตร์ชาติไว้ในหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐ
มีเพียงกำหนดให้มีคณะกรรมการประเมินผลแห่งชาติทำหน้าที่ประเมินผลองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน